คุณผู้ชมคะมีเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบผับค่ะ
เมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
เป็นผับแห่งหนึ่งที่ชนบุรีชื่อว่าเวก้าผับปรากฏว่าโอ้โห
ปัสสาวะม่วงสิบสี่คน เยาวชนเข้าไปใช้บริการสิบหกคน
ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเอ็ดคนอืม
ยาเคอีกหกซองโอ้โหโอ้โหเนี่ยปล่อยประละเลยกันแบบเนี้ย
ทำให้ผู้การชนบุรีเด้งสามเสือโรงพักสัตหีบนะคะ
เวก้าผับค่ะเป็นสถานบันเทิงเป็นผับอยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ศูนย์อำนวยการประสานกำกับติดตามการปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าคอสชคำ
และคุ้มครองเด็กและเยาวชนศูนย์ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
นายอำเภอสัตหีบผู้กำกับสพสัตหีบไปตรวจสอบนะคะ
ตีหนึ่งสี่สิบ สิบห้ามิถุนายนอย่างที่บอกค่ะ
ปัสสาวะม่วงเพียบเลยเด็กเยาวชนเต็มไปหมดนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
สั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
และสั่งเด้งพันธุ์ตำรวจเอกชโลธรเปรมปรีผู้กำกับการสพสัตหีบ
พันธุ์ตำรวจรีวิโรธจริตรำสารวัตรป้องกันและปราบรามสพสัตหีบ
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีค่ะ
ให้ขาดจากต้นสังกัดสามสิบวันนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
ระหว่างนี้ระหว่างคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยก็ให้พันธุ์ตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผล
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมารักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.สัตหีบค่ะ
เพราะว่าที่ไปตรวจไปจับเนี่ยคือฝ่ายชุดฝ่ายปกครองเข้าไป
ถูกต้องแล้วทางตำรวจปล่อยประละเลยให้เป็นแบบนี้ได้อย่างไร
ก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบนะคะระหว่างสอบก็ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์
เปิดทำการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดยินยอมหรือปล่อยประละเลย
ผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการ
ยินยอมปล่อยประละเลยให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานบริการ
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในเวลาห้ามขายยุโยงส่งเสริม
ยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ไม่ตรวจเอกสารราชการที่มีภาพถ่ายและระบุอายุของผู้ซึ่งเข้าไปในสถานบริการ

ผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวนและปราบรามสำนักการสอบสวนและนิติการ
กรมการปกครองนายรณรงค์ทิพย์สิริบอกว่า
กรมการปกครองจะกวดขันนะคะจะเข้าไปจับกลุ่มปราบปรามสถานบริการที่ผิดกฎหมายอย่างจริงจัง
ดังนั้นฝากไปเลยค่ะทั่วประเทศเลยนะคะต้องรับผิดชอบต่อสังคม
สถานบริการก็ต้องอยู่ภายในขอบข่ายของกฎหมายต้องช่วยกันปล่อยแบบนี้
ลูกหลานเราทั้งนั้นนะคะเด็กและเยาวชนเข้าไปใช้บริการ
คือมันก็เปิดได้แหละแต่ว่ากฎระเบียบเขาก็มีอยู่ใช่ไหม
ที่สำคัญตำรวจพื้นที่คุณก็ต้องเข้มงวดรัดกลุ่ม
ถ้าคุณออกตรวจตราอย่างเข้มงวดรัดกลุ่มมันก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถูกต้อง